อะแน่นอนฮะวันนี้คุณศรีสุวรรณจัญญา
ถ้าสมมุติเราพูดถึงคุณศรีสุวรรณจัญญาหลายคนก็จะนึกออกว่า
เขาจะเป็นคนที่ร้องเรียนเรื่องต่าง
คุณศรีสุวรรณจัญญานี่ยุบตั้งแต่ยุบยุบพักไปหลายพักแล้วนะฮะ
จริงตั้งแต่ทศชไทยรักษาชาติ
รู้สึกจะเป็นอนาคตใหม่กับเขาป่ะ ไม่รู้อะเนี่ยนึกออกป่ะเขาจะร้องเรียนเรื่องนู้นเรื่องเรื่องนี้ตลอดเวลา วันนี้คุณศรีสุวรรณจันยา ซึ่งตำแห นี่ไง
ของเขาคือเลขาธิการสมาคมองค์การพิ
ทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเขาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ค
ระบุว่าเขาเตรียมตัวฮะร้องเรียนกศธช.
เพราะคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาเขาออกมาเปิดตัวแล้วว่า
เขาจะกลับมานั่งแต่ตำแหน่งผู้ประกาศข่าวของรายการ
เรื่องเล่าเช้านี้เป็นช่วงเช้า
แล้วก็จะให้กศธชเนี่ยดำเนินการตรวจสอบ
แล้วก็วินิจฉัยว่าการกลับมาเป็นพิธีกรเล่าข่าวหน้าจอ
โทรทัศน์ของสรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ย
ผู้ที่เคยเป็นโทษในคดีอาญาสามารถทำได้หรือเปล่า
ล่าสุดคุณชูวิทย์เขาออกมาเลย
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ค

ศรีสุวรรณบุกร้องกศธช.
ค้านสรยุทธ์คืนจอเล่าข่าว
ประเทศไทยจำต้องอยู่แบบเงียบเจียมเนื้อเจียมตัว
นักร้องเมืองไทยมันเยอะร้องไปได้ทุกเรื่อง
แสงตัวเองไม่มีต้องอาศัยแสงคนอื่น
สมัยนี้เรียกว่าพวกหิวแสง
อยากเรียกกระแสสรยุทธ์ออกข่าวกลับมาเป็นกรรมกรข่าวเหมือนเดิม
ไม่ทราบว่าไปทำให้ใครเดือดร้อนเขาว่าอย่างนั้น
ในเมื่อสารพิพากษาว่าผิดให้จำคุก
ไม่ได้ตัดสินห้ามเขาประกอบอาชีพตลอดชีวิตนี่ฮะ
อันนี้ก็ถูกนะ อันนี้พูดถูก ถูกต้องไหม
ถ้าคุณคุณเข้าคุกปุ๊บ
ชนชั้นแบ่งมันก็ไม่ได้ก็ต้องเหมือนกันทุกคน

สารพิพากษาว่าผิดให้จำคุก
ไม่ได้ตัดสินห้ามเขาประกอบอาชีพตลอดชีวิต

ไม่ได้กินเงินเดือนจากภาษีประชาชน
ถ้าคนดูเขาเห็นว่าไม่เหมาะสม

ถูกต้องไหมฮะข้อนี้กสทชองค์กรกลางกำกับสื่อ
คงไม่เส้นตื้นสะดุ้งกับนักร้องเรื่อยเปื่อย
วิจารณญาณต้องมีการไปทำในสิ่งที่เป็นอาชีพสุจริต
ที่เคยทำมาทั้งชีวิตมันไปหนักใครไม่ทราบ
ทำให้นึกถึงสุนทรพูดที่ว่าไว้ว่าจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย
ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินเนี่ย อืม เออวันนี้คุณชูวิทย์พูดดี ก็ขู่ของเขาอะ อืมนะคะ นี่นะ อืม นะ ใช่ไหม เขาก็พูดถูกว่าตัดสินไปแล้วแต่ก็เขาไม่ได้บอกว่าอ้าวออกจากคุกมาห้ามทำมาหากินนะ เขาก็